แต่เป็นเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่

คุณยายอยู่กับลูกชายลูกชายตาบอด
แล้วก็ยังมีหลานตัวเล็กอยู่อีกหนึ่งคนนะคะ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้

เงินจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีค่ะ

นะเรานักข่าวของเราก็ไปที่

แถวลำลูกกาที่ปฐุมธานีค่ะ
คุณยายเนี่ยเจอกับคุณยาย

คือคุณยายบุญตาสุขเจริญ
คุณยายเนี่ยก็เป็นเบาหวานด้วย

ทุกวันนี้คุณยายอยู่กับหลานวัยเก้าขวบ
ที่ลูกสาวของคุณยายนำมาฝากเลี้ยง
แล้วก็มีลูกชายของคุณยายอีกหนึ่งคน

ชีวิตของลูกของคุณยายพลิกผันค่ะ

ทีนี้แต่งเพลงได้ก็จริง

รวมถึงเบี้ยยังชีพคนชราเบี้ยยังชีพคนพิการ

เพื่อนบ้านก็เอาพวกขวดพลาสติก

นี่ตอนนักข่าวเราไปถึงนะหลานก็

คุณยายก็กอดหลานแล้วก็เล่าเรื่อง

คือเมื่อก่อนเนี่ยนะ ในบ้านเนี่ย
สามารถแบ่งห้องให้เช่าได้ห้องหนึ่ง

เดือนหนึ่งก็ สองพันห้าร้อย บาท
ผู้เช่าเนี่ยเขาช่วยออกค่าน้ำค่าไฟแปดสิบ

โรงงานปิดคนเช่าก็

ก็ขาดรายได้ไม่มี
คนมาช่วยจ่ายค่าเช่า

แล้วก็ไม่มีคนช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วย
รวมถึงบ้านหลังที่อยู่เนี่ยนะ

ค้างเขาเนี่ยมาสามเดือนแล้วลูก
คุณยายก็ถูกลดเงินเดือนครึ่งหนึ่ง

เดือนละห้าร้อยบาทเท่านั้นเองมันก็ไม่พอค่ะ
ดังนั้นคุณยายก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องค่าน้ำค่าไฟ
และค่าผ่อนบ้านที่เห็นสมุดบัญชีของคุณยายเนี่ยนะคะ

สามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย